สะโพกขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดไหน
ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะ
แม่หายของเดียนธรรมดาซะที่ไหน
ใครอยากเชฟบะแบบแม่ แม่ไม่ห่วงสูตรนะคะ
เดบิวต์เข้าสู่วงการดาวฮุลฮูปมานานแล้ว
ลีลาการเหวี่ยงเอวของแม่นั้น
พริ้วไหวดังสายน้ำเชียวละฮะ
แต่เห็นแบบนี้บอกเลยมันยังน้อยไป
ขอให้ดูฮุลาฮูปคู่ใจอันใหม่ของแม่
อันนี้

ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มแค่ไหน แม่บอกแม่ก็ไหวจ้า
กักตัวอยู่แต่ในห้องเฉยมันไม่ได้อะไร
ว่างเมื่อไหร่แม่คว้ามันเลย
อ้าวหมุนหน่อยหมุนหน่อย
คนต้องเห็นตูดฉันบ้างแหละ ว้าย

สู้นะคะทุกคน

อะบึบบึดจำบึดจำบึดจำบึดอะ

สมบึด ใครอยาก
ขภาพดีแบบแม่ฮายจัดตามไปเลยนะคะ
ฮูลาฮูปสิบกิโลสบาย

ขอหันไปหาชาบูหมูทะแทน